ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ

เพราะว่าหลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เพื่อให้รองรับกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่๒

ซึ่งยังไม่ถึงตามข้อกำหนด
เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดนั่นเอง
แต่ก็ยังคงสามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติไม่แตกต่างจากเดิมแต่อย่างใดนะครับ

และจะให้กุนซือรายนี้ทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลคัดเลือกฟุตบอลโลกต่อไปนั่นเองครับ